พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บ้านศรีเสาเทเวศกันบ้างนะคะ
วันนี้ป่าเปรมพลเอกเปรมตินสุรานนท์
เปิดบ้านให้นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรี

ไปรดน้ำดำหัวขอพรก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ
บรรยากาศที่บ้านศรีเสาเทเวศของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะวันนี้ก็เต็มไปด้วยเสียงหัวร้อนแล้วก็ความอบอุ่นนะคะ
เพราะว่ามีบุคคลสำคัญทยอยมารดน้ำดำหัวขอพร
จากพลเอกเปรมเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทย โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้ารับพรในวันนี้ค่ะ พลเอกเปรม
ก็ได้มีการกล่าวขอบคุณที่ยังคงระลึกถึงกันในวันปีใหม่ไทย
และเห็นว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำอยู่นั้นถือว่าเป็นการรักษาประเทศชาติบ้านเมือง
ให้มีความรักความสามัคคีแล้วก็มีความสุข
การดำรงวัฒนธรรมก็คือการรักษาชาติ
ตอนนี้นายกก็กำลังรักษาชาติ
รักษาประเทศของเรา
ให้มีความรักความสามัคคีมีความสุข
สมควรที่เป็นแบบอย่างของประชาชนในประเทศของเรา
และในวันนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็เพื่อให้เข้ากับกระแสที่รัฐบาลกำลังรณรงค์ให้ประชาชนประหยัดน้ำค่ะ
ไทยเนี่ยนะคะมาฉีดนี่ค่ะคุณผู้ชม
ฉีดให้กับเหล่าทหารมาแล้วก็สื่อมวลชนสายทหาร
ที่เข้ามารดน้ำขอพรในปีนี้ด้วย
หลายคนหัวเราะเนี่ยนะคะเห็นไหมคะสีชมพู

คุณไก่นา ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
วันนี้ก็ไปร่วมด้วยแล้วก็พลเอกเปรมก็ให้พรด้วย
ค่ะ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
มีการคุยกันนอกรอบหลังจากเสร็จสิ้นการรดน้ำดำหัวนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับผู้บัญชาการทหารบก
ให้ดูแลประชาชนเรื่องของภัยแรง

ให้ดูแลประชาชนเรื่องของความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์
และมีรัฐมนตรีสองท่านที่ไม่ได้ไปร่วม

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

เพราะว่าสองท่านติดภารกิจสำคัญนั่นเองนะคะ